แกะสลักตัวหนังเป็นขั้นตอนที่ช่างต้องใช้ความชำนาญในการแกะสลัก
ด้วยมีทั้งการแกะสลักให้เกิดเป็นรูปตัวหนัง
และการฉลุลายให้เป็นลวดลายตามที่ต้องการทำ
อีกทั้งช่างต้องมีทักษะในการใช้เครื่องมือ
ไม่ว่าจะเป็นการใช้ตัวตอกหนัง
ตอกให้เกิดลวดลายในส่วนต่างบนตัวรูปหนังที่ตรงตามประเภทของตัวหนัง
และการทำให้ดูเหมือนลอยตัวได้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน